มาดูปัญหาเรื่องของการใช้บริการ Uber
ที่เข้ามาแย่งผู้โดยสารของแท็กซี่
ก็เลยทำให้เครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่

บอกว่าจะเอามาแข่งขันกับอูเบอร์
แต่ว่าการใช้แอปพลิเคชันนั้นอาจจะไม่ใช่ปัจจัยเดียว
ที่จะทำให้ผู้โดยสารตัดสินใจ
ที่จะหันมาใช้บริการแท็กซี่แทนอูเบอร์ค่ะ
ไปติดตามปัญหาเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ

จะพยายามหาแนวทางแก้ไขปัญหา

แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน
อูเบอร์ยังคงยืนกรานให้บริการ
และเปิดรับสมาชิกผู้ขับต่อไป
ขณะที่แท็กซี่ยังคงวิ่งให้บริการเกลื่อนเมือง
ข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบก
ระบุว่าเฉพาะในกรุงเทพมหานคร
มีแท็กซี่ให้บริการเกือบ เก้าหมื่น คัน

หลายคนมีประสบการณ์ไม่ดีนัก
แต่ถ้าถ้าเจอแบบว่าเรียกไป อย่างสยามไปสีลมอย่างเงี้ยไม่ค่อยไปก็เสียความรู้สึก
นิดหน่อยก็เรียกสี่ห้าคันกว่าจะไป ก็เคยเหมือนกับว่าเราเหมือนกับเขาคิดว่าเราไม่รู้เส้นทางอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะพาเราไปอ้อมขึ้นโดยที่เราแบบเอ้ยมันไม่ใช่แต่เราก็ไม่พูดนะ

สถิติการร้องเรียนแท็กซี่ในรอบปีงบประมาณ สองพันห้า
มีการร้องเรียนแท็กซี่ถึง สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง
อันดับหนึ่งคือปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร
อันดับสองแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
อันดับสาม ขับรถโดยประมาทหวาดเสียว
อันดับสี่ ไม่กดมิเตอร์
และอันดับ ห้า ไม่ส่งผู้โดยสารตามที่ตกลง
โดยการร้องเรียนแท็กซี่มีมากถึงร้อยละ
เมื่อเทียบกับการร้องเรียนรถรับจ้างอื่น
ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์
ที่ผ่านมายังปรากฏเป็นข่าวดังหลายครั้ง
ที่คนขับแท็กซี่มีพฤติกรรมในเชิงล่วงเกินผู้โดยสารหญิง
หรือก่อเหตุอาชญากรรมยิ่งทำให้ผู้โดยสารหวั่นใจ
แต่คนขับแท็กซี่ก็ไม่ได้เลวร้ายไปทั้งหมด
เพราะบางครั้งกลับตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
ที่มาในคราบผู้โดยสารก่อเหตุปล้นชิง
รวมถึงหลายครั้งเรายังได้เห็นแท็กซี่พลเมืองดี
เก็บทรัพย์สินส่งคืนหรือตามหาเจ้าของ
จนได้รับคำชื่นชม
ขณะที่คนขับรถอูเบอร์เองอาจมีภาพลักษณ์ที่ดีกว่า
ผู้โดยสารส่วนใหญ่มองว่ามีความสุภาพ
บริการได้ประทับใจและสะดวกสบาย
จากการเรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน
ไม่ต้องวัดดวงไปยืนโบกเรียกริมถนน
แต่ก็เคยปรากฏเป็นข่าวคนขับอูเบอร์ทำร้ายร่างกายผู้โดยสาร
และปัจจุบัน Uber ยังคงเป็นรถโดยสารสาธารณะที่ผิดกฎหมาย
ฐานใช้รถยนต์ผิดประเภทจากที่จดทะเบียนไว้
และไม่ใช้มาตรค่าโดยสารตามที่ราชการกำหนด
ขณะที่กลุ่มคนขับแท็กซี่เรียกร้องให้หน่วยงาน
เครือข่ายที่เกี่ยวข้องพัฒนาแอปพลิเคชัน
เพื่อให้บริการเทียบเท่าอูเบอร์
โดยเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่กรุงเทพ
เตรียมเสนอกรมการขนส่งทางบก
ขอเปิดใช้แอปพลิเคชันที่พัฒนาอยู่เช่นกัน
การแข่งขันด้านบริการย่อมเกิดประโยชน์แก่ผู้โดยสาร
แต่แอปพลิเคชันอาจไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่จะทำให้ผู้โดยสารเรียกใช้บริการ
เพราะปัจจัยสำคัญคือคุณภาพในการให้บริการ
ที่คนขับแท็กซี่ต้องซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อผู้โดยสาร
ก้าวทันเทคโนโลยีใหม่เพื่อลบล้างภาพลักษณ์เก่า
และสร้างแรงจูงใจให้เรียกใช้บริการ
อ๋อ ก็ยังจะใช้อยู่ล่ะค่ะ แต่ แต่ก็ไม่ค่อยใช้
เหมือนเดิมคนขับยังไงน่ะ แอคชั่นมันก็ดีอยู่แล้ว แต่คนขับมันยังไงล่ะแบบเวลาเรา
ไม่รู้เส้นทางมันก็พาเราอ้อมอย่างนี้ก็ได้จ่ายตังค์เพิ่มแบบ เออ เวลาโบกก็ไม่ค่อยจะรับเวลาเราจะไป
เช่นเดียวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่ต้องควบคุมและตรวจสอบการให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และพัฒนาการทำงานในเชิงรุก
เพราะความขัดแย้งครั้งนี้เป็นผลสะท้อนว่า
ก้าวไม่ทันการพัฒนาของธุรกิจเอกชน
โดยเฉพาะธุรกิจทุนหนาข้ามชาติ
มิเช่นนั้นการพัฒนาแอปพลิเคชันเรียกแท็กซี่
อาจสูญเปล่าไม่ต่างจากระบบเรียกใช้บริการ
แท็กซี่ที่มีอยู่ซึ่งเสื่อมความนิยม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็ตามที่ได้รายงานไปเลยนะคะว่า
บางทีปัญหามันไม่ได้อยู่ที่แอปพลิเคชันในการเรียกหรอก
มันอยู่ที่เรื่องของมาตรฐานในการให้บริการมากกว่า
ถ้าปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ขับรถด้วยความหน้าหวัดเสียวแบบนี้
คนก็อาจจะไม่เชื่อมั่นแล้วก็ไม่อยากใช้บริการได้
เหมือนเสียงสะท้อนออกมาจากผู้บริโภคเมื่อสักครู่นี้ เหมือนกันนะคะใช่ค่ะ